สำหรับการเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่
จากสามยกเดิมก็กลายเป็นห้ายก

เนื่องจาก ห้า ยกของเราเนี่ยเป็นการชกมวย ห้า ยกแบบพิเศษนะครับ
ที่ไม่เหมือนใครก็คือเราจะชกสองนาทีแล้วก็พักสองนาที
เท่ากับว่ามีเวลาชกทั้งหมด สิบ นาทีนะครับ
เรียกว่า สิบ นาทีก็จริง แต่เหนื่อยมากกว่าการชก ห้า ยกปกตินะครับ
แล้วก็มวยที่ออกมาในสัปดาห์แรกนะครับ
ผลออกมาก็เป็นที่ยอมรับเลยว่าสนุกสนุกดุเดือดมาก
เพราะว่าเป็นสองนาทีในแต่ละยกเนี่ยที่ไม่มีหยุดยั้งเลย
ทุกคนเดินหน้าแล้วลุ้นตลอดเวลานะครับ
การบริหารแรงให้ได้ห้ายกถูกต้องไหมในกฎกติกาใหม่แล้ว
เรตติ้งเป็นไงบ้างครับในสัปดาห์ที่เปลี่ยนเป็นห้ายก
เพิ่มครับเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์เลย
เรียกว่าตั้งแต่สามยกเนี่ยเพิ่มมาโดยตลอด
แล้วก็ปรับเป็นมวยห้ายกก็ยิ่งยกระดับเพิ่มขึ้นไปอีกต่อเนื่องครับ
แล้วก็คิดว่าคงจะติดใน top three ในเร็ววันนี้ครับ ครับ

เรตติ้งนี่มันดีวันดีคืนสุดท้ายก็ต้องยกเครดิต

ส่วนเสาร์นี้นี่งดแล้วก็วีคหน้าเนี่ยจัดให้แบบทบต้นทบดอกเลยนะครับ
คู่เอกเสมอไหนวัดเก๋ากับปีศาจแดง
คู่ร้องนี่พลาดไม่ได้เหมือนกันฝนหลวงขีดเส้นดวนเดือดกับแสน
แล้วก็ตามมาด้วยเพชรเอกเชือดกับดาบดำ
ส่วนไอ้หินจะแข็งสมชื่อหรือเปล่ายอดเหล็กเพชรท้าพิสูจน
แล้วก็เปิดหัวคู่แรกแสงเทียนน้อยจัดหนักสิงพยักษ์
ห้ามพลาดไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์มวยดีดูฟรีการันตี
มีน็อกเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ